หน้าจอทีวีมีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นด้านหลังนี้
ฮือฮาขนาดไหนแต่เข้าใจว่า

แต่มันเป็นสภาพนั้นจริงคือเขาไปไกลแล้ว

เรื่องของเรื่องก็คือมีเจ็ดคนไทยเจ็ดประจันบาล

จับเลยลักลอบข้ามแดนมา

ไม่มียิงเป้ามีแต่การฉีดวัคซีนแถมให้

เป็นวัคซีนที่ชื่อว่าดีที่สุด

ไฟเซอร์กับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันน่ะ

เรื่องของเรื่องสปลาวเขาจับเจ็ดคนไทย

ข้ามมาเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ของ
บ้านทุ่งกว้างเมืองโพนทองแขวงจำปาศักดิ์

เหลือเจ็ดคนหนีไม่ทันขาตาย

โดนจับเจ้าหน้าที่เนี่ยจับกลุ่มไปนะฮะ

ท่านนายอำเภอสิรินทรจังหวัดอุบลราชธานี

ทางนั้นบอกยังด้วยตามกฎหมาย

อันนี้เป็นไปตามกฎหมายของสปลาว

เขาต้องมีการกักตัวอย่างน้อยสิบสี่วัน
แต่ก่อนที่ท่านจะกลับมาบ้านประเทศไทยเนี่ย

เดี๋ยวทางการลาวจะมีการบริหารจัดการ

ฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นเลือกเอาเลือกเอา
ไฟเซอร์หรือจรสันแอนจรสัน

เฮ้ยไอ้นี่มันคือวัคซีนที่คนไทยอยากได้มากนะ
บ้านเราประเทศไทยยังไม่มีสักเข็มเลยนะฮะ
ยังไม่มีกระบวนการตามปกติสักเข็มเลย
แต่ฝั่งสปปลาวจัดให้กับคนที่ข้ามแดนล้ำไป

ทศพลแพงทรัพย์หนูปิ่นผลขาว
วันนาผลขาวสงกรานมูลศิลป
สิริญญาผลขาวสุวิทย์ชวนชม

ภาพเขาก็อยู่กักตัวอยู่ในศูนย์กักตัวโควิด
เมืองปฐุมพรแขวงจำปาศักดิ์สิบสี่วัน

เลือกเอาก็แล้วกันว่าอยากจะได้วัคซีนประเภทไหน
ถ้าจรสันแอนจรสันก็เข็มเดียวรู้เรื่องเลย
แต่ถ้าหากจะเป็นไฟเซอร์คุณฉีดฝั่งนี้
แล้วก็กลับมาฉีดฝั่งบ้านเราประเทศไทยอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน

นี่คือเรื่องที่เกิดความฮือฮาขนาดขนาดใหญ่โตมโหลาน
เพราะว่าบ้านเราประเทศไทยเรื่องวัคซีนเนี่ย
แหมมันมีปัญหาทำนู่นก็ติดทำนี่ก็ขัด

แต่ทางการสปลาวฉีดเฉยเลยฮะ
ฉีดให้กับชาวบ้านของเขาเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ฉีดเผื่อแผ่มาให้กับคนที่ข้ามแดนไปด้วยซ้ำ
ประชากรบ้านเขามีประมาณเจ็ดล้านคน

คือมีทั้งซื้อเอง มีทั้งบริจาคมา ใช่

แล้วเขาฉีดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

นี่พระมหาภัยวันสำคัญไหมล่ะ
พระมหาภัยวันวรวรโนท่านยังบอกไปไปไปเก็บเห็ดกัน
ท่านเป็นคนตลก ชวนเลยชวนเรียบร้อยเลย
คือพอไปเก็บเห็ดแล้วมันได้ฉีดวัคซีนเบอร์ต้นของโลก
หรืออย่างสสพี่มรฮะอมรรัฐบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล
ท่านก็บอกเฮ้ยเพื่อนพวกเราไปเก็บเห็ดกัน

หรืออย่างคุณเจราพรสินทุภัยสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยบอก
เกรงว่าต่อไปนี้ลาวกุดพลาดแล้ว
ต่อไปนี้เดี๋ยวจะมีคนไทยหลั่งไหลไปเก็บเห็ด
ข้ามฝั่งไปที่สปปนี่มันเหมือนตลกร้ายนะ
แต่มันกลายเป็นเรื่องราวเรื่องจริงสำหรับคนไทย

ส่วนทวิตเตอร์อื่นโซเชียลมีเดียอื่นเนี่ย
ก็หยิบยกเรื่องนี้ไปพูดถึงกันเยอะมากฮะ

อยากไปเก็บเห็ดฝั่งลาวไปเก็บเห็ดฝั่งลาว

พลาดแล้วสปลาวท่านนายกทองลุน

อยากจะได้วัคซีนขนาดไหน
อันนี้เป็นเรื่องราวร้อนสนุกนะฮะ
แต่ก็กลายเป็นตลกร้ายเหลือเกิน
สำหรับบ้านเราประเทศไทยครับ